หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาชื่นชอบของเก่ามาก
โดยเฉพาะรถเก่านะคะ
ล่าสุดโพสต์รูปเก่ารถเก่าพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า

เออนะคะบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอกระแสถามว่า
ระหว่างรถเก่ากับสาวสวยเนี่ยจะเลือกอะไร
แล้วปีใหม่มีแพลนไปเที่ยวไหนกับหวานใจจันจิหรือเปล่า

แล้วจะมีของขวัญอะไรปลอบใจฝ่ายหญิงที่โดนน้องหมากัดหน้าหรือเปล่า

ปีใหม่ไอยังไม่รู้เลยว่าไอจะไปไหนครับ

ก่อนเห็นโพสต์รถเต่าอีกแล้วนี่จะซื้ออีกแล้วเหรอคะ?
ไม่ได้ซื้อครับผมน่าจะเอาไปซ่อมมั้งฮะอันนั้นนะฮะ

รักรถเหมือนเดิมครับขนาดถ่ายโอละลาผมก็ยังเอารถโฟลกผมออกเลยฮะ
สาวกับ สาวกับรถรักใครบ้างกัน เอ่อ
จริงแล้วคือเราต้องมีรถก่อนครับเพราะเราไม่รู้จะพาสาวไปยังไงฮะ
จะเดินจุงมือก็ยากลำบากสาวก็อาจจะไม่ชอบครับผม

ใช่ครับยังยังไม่รู้ให้อะไรครับถ้าให้เดี๋ยวบอกอีกทีครับ อ๋อใช่ แต่นางโดนหมากัด
ว่าถ่ายรายการโดนสุนัขกัด ก็เขาก็ไปทำ เป็นไงคะก็เป็นห่วงเนาะ
แผลอะไรอย่างนี้ก็หายแล้วล่ะครับ เออก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะซื้ออะไรให้นะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องมีรถก่อนถึงจะไปดูแลสาวๆได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย